สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยความคืบหน้าคดีของอดีตพระ
ไม่ให้ประกันตัวอดีตพระพรหมสิตนะครับพร้อมกับนำตัวส่งเรือนจำพิเศษ

หลังจากที่เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนกองปราบรามเมื่อช่วงเช้า
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
อดีตพระพรหมสิทธิ์ผู้ต้องหาในคดีเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตเงินทอนวัดเฟสสาม
ในชุดสีขาวถูกคุมตัวขึ้นรถเพื่อนำไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษ

หลังสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
มีความเห็นว่าพนักงานสอบสวน
ยังมีความจำเป็นต้องสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องอีก

ผู้ต้องหาเป็นเวลา สิบสอง วันตามคำร้อง
และไม่อนุญาตให้ประกันตัว
การพิจารณายาวนานกว่า สาม ชั่วโมง
ก่อนที่ทนายความของอดีตพระพรหมสิต
จะเดินทางออกมาเปิดเผยสั้นว่า

เนื่องจากเกรงว่าจะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

ไม่ยอมเปล่งวาจาลาศิขาแต่อย่างใด
หากย้อนกลับไปถึงบรรยากาศที่กองบังคับการปราบปราม

อดีตพระพรหมสิตจะเดินทางเข้ามอบตัว

เนื่องจากมีสื่อมวลชนจากหลากหลายสำนัก
ปักหลักเฝ้ารอเป็นจำนวนมาก

ก็มีคำยืนยันจากลูกศิษย์ว่า

ภายในวันนี้แต่ก็ไม่ได้มีการ
นำตัวออกมาปรากฏต่อหน้าสื่อมวลชน

ซึ่งภายหลังจากการสอบปากคำนานกว่าสามชั่วโมง

กว่า สามสิบ นาย ตั้งแถวตั้งแต่
หน้าประตูกองปราบยาวกว่า ห้าสิบ เมตร

ไปยังศาลโดยไม่ได้ให้พูด
หรือให้สัมภาษณ์ใดต่อสื่อมวลชน
สำหรับปมที่ทำให้อดีตพระพรหมสิต
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาในครั้งนี้
มาจากพบเส้นทางการเงินที่มีการโอน

รวมถึงบัญชีธนาคารบัญชีส่วนตัว
เป็นชื่อของเจ้าอาวาสจำนวนสิบบัญชี
พบเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท
ส่วนการทุจริตเงินมีสองงบประมาณ

งบประมาณสนับสนุนโรงเรียนปริยติธรรมของวัด

สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แบ่งออกเป็นสองโครงการ

ได้ถูกนำไปกระจายให้กับวัดสองแห่งในต่างจังหวัด

และได้มีการทอนคืนวัดสะเกด ยี่สิบเก้า ล้านบาท
ส่วนโครงการศูนย์กลางเผยแผ่พระพุทธศาสนา

ซึ่งตำรวจพบว่างบดังกล่าวไม่ได้นำไปใช้บำรุงศาสนาแต่อย่างใด
แต่ถูกโอนเข้าบัญชีของนางสาวนุชราสิทธินอกจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาท
และนายเทียรพงศ์พันธ์ศรีอีกจำนวน ห้า ล้านบาท
ทำให้เข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินด้วย
รวม สอง ปีทุจริตกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท
แม้ว่าในวันนี้อดีตพระพรหมสิตจะไม่ยอมเปล่งวาจาลาศิกขา
แต่ระหว่างการพิจารณาฝากขัง
ก็ได้มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ
มาร่วมฟังการพิจารณาด้วย
ซึ่งตามพระราชบัญญัติสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
คือเมื่อพระสงฆ์ต้องจำคุกหรือกักขัง
ก็จะทำให้ขาดจากการเป็นพระทันที
โดยไม่จำเป็นต้องเปล่งวาจาก็ได้
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน